สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนตกอกตกใจแล้วก็เป็นห่วงหมอลำชื่อดังด้วยนะครับ
คุณนกพงศกรนั่นเองค่ะเห็นบอกว่าก่อนจะขึ้นเวทีเปิดการแสดงนี่นะคะ
โอ้โหชุลมุนชุลเกกันเหลือเกินนะคะเพราะว่า

หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาคุณนกพงศกรเนี่ยก็มาแต่งตัวเต็มชุดเลยนะ
แล้วก็สืบพยานจากผู้เห็นเหตุการณ์นั่นเองค่ะทราบมาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นอีกหมู่บ้านหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยได้นำกำ
ลังไปตามจับผู้ต้องหามานั่นเองค่ะเบื้องต้นค่ะคุณนกพงศกรเองก็เห็นว่าเสียสร้อยไปพร้อมจี้พระท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะแล้วก็พ่อแก่ที่เขาเคารพ
ส่วนของแดนเซอร์เนี่ยเห็นว่าสร้อยเหลือมาแค่ครึ่งเส้น
ตามข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
กพงศกรเชื่อว่ามันคงจะถึงข่าวเคาะของตัวเอง

เบนเจอร์เพศพอดิบพอดีว่าอย่างนั้นนะคะ

บันเทิงไทยรัฐขอเป็นกำลังใจให้นกพงศกร

จับผู้ร้ายให้ได้ไวก็แล้วกันนะจ๊ะ

อยู่กับผม คือเขาเห็นเหตุการณ์เขาจำได้หมดฮะคือเขาก็โดนด้วยครับ โดนศอกโดนอะไร กลางงานแบบกลางค่ำกลางคืนแล้วคือคนไปรอดูหมอลำเนี่ยเยอะมากๆเลย
ถือว่าอุกอาจมากจริงก็ขอให้จับได้ไวค่ะ